คดีที่เด็กทารกวัยหกเดือนนะครับ
ถูกนำไปทิ้งกลายเป็นศพอยู่ที่ซอยเปลี่ยวในย่านห้วยขวางนะครับ
วันนี้ตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะครับ

เป็นพ่อเลี้ยงแล้วก็แม่แท้ของเด็กนะครับ
โดยฝ่ายผู้ที่เป็นพ่อเลี้ยงอ้างว่าลงมือฆ่าเด็กก็เพราะว่า
โมโหที่เด็กร้องไห้เสียงดัง
จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ พี่อยากบอกอะไรกับลูกไหมคะ แม่จะบอกว่าให้เขาไปที่ดีที่พบที่ดีกว่านี้อย่ามาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
นี่เป็นคำพูดสุดท้ายที่นางสาวกาญจนาเทศสว่างวัย ยี่สิบสอง ปี
พูดถึงลูกของเธอในวัยหกเดือน
หลังถูกพลทหารวิทยาวัฒน์จิตธโนปัจจัยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีพ่อเลี้ยง
หมอนปิดทับใบหน้าแล้วนอนทับจนเสียชีวิต
เพราะรำคาญที่ร้องไห้เสียงดัง
ก่อนที่ทั้งคู่จะนำร่างเด็กใส่ตะก้าพลาสติกสีดำ
มาวางไว้ในซอยเปลี่ยวย่านห้วยขวางเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมา
โดยเธอได้จุดทูปขอขมาพร้อมกล่าวทั้งน้ำตา
ขอให้ลูกชายอันเป็นที่รักไปสู่สุขติ
และไม่พบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้อีก
รวมถึงตัดเพราะว่าอยากให้ใครคิดทำแบบนี้เหมือนที่เธอทำ
เพราะที่ทำลงไปนั้นไม่มีทางออก
และไม่เคยมีครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนคนอื่น
ซึ่งทั้งหมดนี้คือความในใจเพียงสิ่งเดียว
ที่เธออยากจะบอกกับสังคมเป็นครั้งสุดท้าย
ขอให้คนอื่นเขาไม่ทำเหตุการณ์แบบหนู
หนูทำแบบโดยที่หนูไม่ได้คิดอะไรเลย
ว่าหนูไม่มีครอบครัวที่ดีอย่างคนอื่นเขา
คุมตัวทั้งคู่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ภายในห้องพักแห่งหนึ่งย่านรังสิต
ท่ามกลางประชาชนที่สนใจมามุงดูเป็นจำนวนมาก
พร้อมตะโกนกลด่าสาบแช่งจนหวิดเกิดเหตุชุลมุน

ขึ้นรถตู้กลับไปคุมขังไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางทันที
คดีนี้หลังตำรวจพบศพเด็กทารก
ได้ลงพื้นที่สืบสวนหาข่าว
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางการหลบหนี
กระทั่งพบว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งนั่งรถแท็กซี่

ขับออกมาจากที่หอพักแห่งหนึ่งย่านรังสิต

ทราบว่าเป็นพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็ก
จึงนำกำลังเข้าจับตัวเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
จากการตรวจปัสสาวะพบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนมีฉี่สีม่วง
คือมีสารเมดแอมเฟตามีนหรือยาบ้าอยู่ในตัว
และจากการตรวจค้นห้องพักก็พบยาบ้าจำนวนหนึ่งด้วย
ก็ต้องพึงระมัดระวังต้องพึงระมัดระวัง

ตำรวจจะแจ้งข้อหาพ่อเลี้ยงโหดสองข้อหา

ซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ

ส่วนแม่แท้แจ้งสามข้อหา

ไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพและเสพยาเสพติด
ก่อนคุมตัวฝากขังสารอาญารัชดาในวันพรุ่งนี้
เพื่อให้เป็นบทเรียนของชีวิตแล้ว
แต่เหตุการณ์นี้ยังถือเป็นบทเรียน
ของปัญหาความรุนแรงในครอบครัวของสังคมด้วยเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน